สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ
คุณผู้ชมคะวันพืชมงคลเป็นการเริ่มต้นการเพาะปลูกนะคะในปีนี้ฝนตกหนักทั่วทั้งประเทศค่ะ
จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่หอบฝนเข้ามาปกคลุมประเทศไทยของเรา
ทำให้หลายพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่รุ่มเสี่ยงเกิดภัยธรรมชาติค่ะ
ในขณะเดียวกันสถานการณ์คลื่นบริเวณทะเลอันดามัน
บริเวณไหนมีฝนคลื่นมีโอกาสสูงกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นในระยะนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อน
ส่วนสัปดาห์หน้าหลายคนถามเข้ามาว่าเอ๊ะฝนจะตกอีกหรือเปล่า
คุณผู้ชมคะฝนตกหนักมากกว่าเดิม โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ Rain still persists in majority of Thailand. The heavy downpour is to mark a seasonal transition. Waves in Andaman Sea is about two meters high. All ships should proceed with caution.